ส่วนข่าวผมเนี่ยนะคุณผู้ชมตั้งใจดูนะแล้วตั้งใจสังเกต
เพราะว่าทำได้เนียนเพราะเรียนมาดี
คุณผู้ชมว่าผู้ชายคนนี้ประกอบอาชีพอะไรครับดูภาพเลยฮะ
คุณผู้ชมว่าเขาประกอบอาชีพอะไร เนี่ย
ใส่เสื้อเสื้อเชิดใส่หมวก
เขาเหมือนเป็นคนขายอะไรสักอย่างอะพี่เบิร์
ขายพลุดอกไม้ไฟ อ่านี่แหละใส่ หมวกผ้าปิดบังใบหน้านะครับ
แล้วแบกพลุไฟเดินขายตามหาดบางแสนใครไปบางแสน เจอบ้างไหม อ๋อ
นะครับแต่พอเขาเจอเพื่อนที่ขายพลุไฟด้วยกัน อ่า
ผม พันตำรวจโทประยงศรีวิพันธ์ สารวัตรสืบสวนสภ.อ้าว เอ้ย แสนสุข
จังหวัดชนบุรีขอควบคุมตัวคุณ แอคติ้งหรือเปล่าแกล้งแกล้งหรือเปล่า
ผมพันธุ์ตำรวจโทนัทพงศ์มุธมัติขอจับกลุ่มคุณดอม
คุณหล่อเกินไปนะฮะอันนี้พูดเล่นแต่เมื่อกี้พูดจริง
ตำรวจสพแสนศุกร์ปลอมตัวเป็นคนขายพลุไว้เฮ้ย เอาจริงป่ะ
ขายพลุนี่นะ ถูกต้องอ่าจะเข้าถ้ำเสือ มันก็ต้องไปอย่างเสือครับ
สารวัตรคนไหนวะ เออสารวัตรคนไหนวะ แยกไม่ออกอะ
คนนี้คนนี้ เออเออนี่แหละครับ พอรูปเดียว
ภาพนี้เฟซบุ๊คสถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์นำมาโพสต์ไว้
ระบุข้อความว่าสารวัตรสืบปลอมตัวแบบเนียน
ถ้าคุณยังแอบขายคุณจะต้องขายแบบหวาดภาวะนั่น
ขายแบบไม่มีความสุขขายแบบหลบซ่อน
คุณจะเจอสารพัดรูปแบบจากการจะถูกจับกลุ่มเลิกได้เลิก
เปลี่ยนไปขายอย่างอื่นซะโอ้โหชาวเน็ตชอบเนี่ยชาวเน็ตชอบ
มาในเชิงหยอกล้อและตลบขบขัน
บอกรอบหน้าไม่ใส่หมวกตอนกลางคืนอีกนะคะเดี๋ยวรู้ทัน

ถ้าตำรวจปลอมเป็นคนขายถ้ามีคนซื้อคนซื้อโดนจับป่ะ

ปลอมยังไงให้เหมือนขนาดนี้สภาพ
แล้วก็ขอชมเชยการทำงานเชิงลุกดีงามข้าวหลามหนองมนต์อันนี้พูดได้

ดอมเคียงข่าวแบบนั้นมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม
ขายพลุเล่นพลุผิดกฎหมายยังไง

หากขายพลุขายได้ไหมขายได้ไหมขายได้

เช่นนั้นจะมีความผิดฐานขายดอกไม้เพลิง

ผิดทำให้เกิดเสียงโดยไม่มีเหตุอันควร

ถ้าโดนปรับพันก็อ่วม

เรื่องจากเศษของพลุไงยิงเสร็จมันจะมีเศษของพลุทำให้
สถานที่สกปรกและหนักกว่านั้น

ดอกไม้ไฟจนน่าจะเป็นอันตราย

จะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน

ครับคุกไม่เกินเจ็ดปีนะครับ

ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ

รับบทนักแสดงท่านหนึ่งได้เนียนมากค่ะคุณตำรวจ